ที่ชลบุรีเนี่ยคุณผู้ชมฮะ วินมอเตอร์ไซค์เขาก็นั่งมองอยู่ ครับ อืม
ทำไมผู้ชายคนนั้นแปลก เดินไปเดินมาแล้วก็ ค่ะ
ไประรานเหมือนไปหาเรื่องคนแถวนั้นแล้วมีน้องอะ
เป็นเด็กตัวเล็กเลยนะนั่งอยู่หน้าเคฟซี
หาอะไรป่ะ มีปัญหาอะไรป่ะ

ไหนก็ไป อยากโดนจับไหมล่ะ ฮะ

กูไม่รู้จักหรอก เมาป่ะเนี่ย ไม่เมา
อะไรเด็ก น้องเขานั่
ฉยกูเห็นแล้ว ไปดูอะไปไปไปไกลๆเด็ก ถามด้วยเมา

ยินว่าคนเมาจะยอมรับว่าตัวเองเมานะ เออ ใช่
ป่ะดอม ไม่เมาเพราะยังไม่ได้ดื่ม
ตัวอย่างตัวอย่าง ถามแต่เช้าเลยหนุ่มคนนี้

พี่วินมอเตอร์ไซค์ชื่อพี่สันติแซ่ลี่นะฮะเขา

ว่าฐานจริงเปล่าแล้วก็บอกด้วย

โวยวายด่าคนนู้นคนนี้น่าจะเมาแหละ

อยากให้มีเจ้าหน้าที่มาดูแลมาสอดส่องซะหน่อยครับ

จะเกิดอันตรายกับประชาชนทั่วไป
และยิ่งมีเด็กหน้าห้างด้วยนะฮะ